บ้านพี่เจ้าเองเลยค่ะผู้ชมนางเอาให้ดูนะคะ

มีโจรท่านหนึ่งขอเรียกว่าโจรเลยละกัน

ตะโกนถามเลยเออแล้วไม่รู้ว่าพี่โจ้อยู่

เอ้าไอ้หนูมาทำไมเสร็จนางก็โลก

เดี๋ยวก่อนนะ พี่โจ้คือแกจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้หน้าบ้านเหรอคุณผู้
แล้วนางก็ไปรูปคำมอเตอร์ไซค์ของนางนะคะ
แล้วนางก็ถามบอกว่าพี่คันนี้มาได้จากไหนได้มาจากไหนครับราคาเท่าไหร่
จะบอกว่าไอ้รถเนี่ยนะรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถเวสป้า
พี่โจ้ก็ตอบไปว่าเออเนี่ยรถเวสป้าเนี่ยเขาได้มาจากเชียงใหม่
นะคะจนละล่ำละลักบอกพี่เชียงใหม่มันจังหวัดอะไร
พี่โจ้รู้เลยว่านี่มึงมาไม่ดีแน่นอน
ขอใช้คำนี้คุณผู้ชมภาษาบ้านนิดนึง

โจรตกใจคุณผู้ชมบิดมอไซค์ลืมใส่หมวกกันน็อก
มือเดียวเลี้ยวโค้งเตี๋ยวไปเลย
พี่โจ้ยังบอกด้วยว่านี่นะขนาดเขาอยู่บ้าน

มองไม่เห็นใช่แล้วอะไรรู้ไหมโชคดีที่เขาอยู่บ้าน
คุณแม่เนี่ยก็อยู่ในบ้านด้วยเหมือนกันใช่
คุณแม่ดีที่คุณแม่ไม่อยู่คนเดียวนะคะ
ถ้าคุณแม่อยู่คนเดียวเนี่ยอาจจะแบบว่ามีเหตุการณ์เกินเลยกว่านี้ก็ได้
ใช่ก็แจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะโจรสมัยนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ